อะส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของนักแสดงสาวนะคะที่เราเกริ่นกันไปช่วงที่แล้วนะคะ
คุณโนอาพยมนเจอคู่อริเก่าโอ้โหเข้ามาหาเธอกำลังอยู่ที่ร้านอาหารย่านทองหล่อ
ปรากฏว่าเข้ามาเนี่ยทั้งจิกทั้งขวน แบบตบด้วยนะคะ
จนหน้าของเธอเป็นแบบนี้คือหวิดเสียโฉมเลยนะคะ โนอาพยมนจีราพัฒนสกุลค่ะ
เป็นนักแสดงสาวเธอโพสต์เฟซบุ๊กเองเลยเนี่ยดูสิคะ
ใบหน้าของเธอมีแต่บาดแผลรอยขวนรอยแดงมีเลือดออกเป็นทางยาว
แล้วเธอก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเมื่อ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาช่วง ห้าทุ่ม
เธอไปนั่งรับประทานอาหารในซอยทองหล่อสิบจากนั้นค่ะปรากฏว่ามีผู้หญิงสองคนเดินมาจับแขนเธอ
บอกให้ออกไปข้างนอกแต่ว่าเธอขัดขืนไม่ยอมไปค่ะ
จากนั้นผู้หญิงสองคนนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะกระชากหัวเลยทำร้ายร่างกายเธอ
เอามือจิกเข้าที่ตาและหน้าของเธอกระชากเสื้อจนหลุดต่อหน้าคนที่รับประทานอาหารอยู่ในร้าน
กระทั่งมีคนเข้ามาช่วยห้ามค่ะแล้วก็นำตัวสองคนนั้นออกจากร้านไป
จากการสอบถามนายอลันวสรหรือว่าแอลอากาธานะคะเป็นผู้จัดการส่วนตัวของดาราสาวโนอาเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นคือเริ่มมาจากเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนู่นนะคะ
โนอากับคู่กรณีเนี่ยเคยพิมพ์แขวะกันในโลกโซเชียลแต่ไม่ถึงขั้นตอบโต้หรือด่าทอกันนะคะ
ต่างฝ่ายต่างก็จบกันไปแล้วจนกระทั่งมาเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะคะ
หลังเกิดเหตุนักแสดงสาวเข้าแจ้งความไว้แล้วก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
พบว่าบาดแผลติดเชื้อด้วยประกอบกับมีไข้ขึ้นด้วย
สภาพจิตใจวันแรกที่ถูกทำร้ายจิตใจย่ำแย่มาก

แต่ว่าตอนนี้อะสภาพจิตใจดีขึ้นแล้วเพราะว่าครอบครัวและคนใกล้ชิดเขาก็ช่วยกันปลอบใจให้กำลังใจกันนะคะ
ซึ่งผู้จัดการของโนอานักแสดงสาวที่ถูกทำร้ายยืนยันว่า จะมีการดำเนินคดีอาญากับคู่กรณีให้ถึงที่สุด
ส่วนเรื่องจะฟ้องคดีแพ่งเพิ่มหรือไม่อยู่ระหว่างปรึกษากับทนายความนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้นักแสดงสาวต้องยุติบทบาทที่จะเล่นซีรีส์เรื่องใหม่ไปก่อน
รวมทั้งการถ่าย เอ็ม วี และโฆษณาทำให้เธอสูญเสียรายได้รวมมูลค่าเนี่ย
หลักล้านบาทเลยค่ะ อืมเป็นเรื่องเก่าสอง ปีที่ แล้ว อ่า ค่ะ ครั้ง
คั่งแค้นใจกันมานาน ลงมือลงไม้กันเลยนะคะ
กำลังมีผลงานในวงการบันเทิงด้วยนะคะ